สวัสดีค่ะ Express News สิบห้า นาฬิกา
ครบหนึ่งปีวันสวรรคตมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไป
ถวายดอกไม้สดพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบพิตรบริเวณพระบรมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ฝนจะตกแดดจะร้อนก็ไม่ย่อท้อ
คุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ
จนถึงช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่ซุ้มพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
บริเวณข้างกำแพงพระบรมมหาราชวังถนนหน้าพระลาน
ยังคงมีประชาชนจำนวนมากนะคะที่เดินทางมาเพื่อถวายดอกไม้
พวงมาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
หลวงรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสครบหนึ่งปี
แห่งการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่จิตอาสาบางส่วนค่ะยังคงทำหน้าที่จัดพานดอกไม้
และเก็บขยะบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังค่ะ
ล่าสุดฝนหยุดตกแล้วและอากาศร้อนอบอ้าวมากขึ้น
แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือทำให้ประชาชนที่มารอถวายดอกไม้
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าย่อท้อ
ทุกคนต่างตั้งใจมาในวันนี้เพื่อแสดงความอาลัย
ครอบครัวพักคธัญญาออกจากบ้านย่านฝั่งธนบุรีมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ก่อนจะแวะตักบาทที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
และรีบเดินทางมาต่อแถวเพื่อวางดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

ตั้งใจพาลูกชายมาเก็บภาพความทรงจำเพราะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาประวัติศาสตร์
ที่ครอบครัวจะมีโอกาสแสดงความอาลัย
ที่เรามาเข้าแถวรอแบบนี้มันถึงจะใช้เวลานานมากแต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับ ภารกิจของพระองค์ที่ทำให้กับคนไทยทุกคนมาตลอด แบบเราก็ดีใจที่เราได้แบบเหมือนได้มาส่วนหนึ่งได้มาเก็บแบบภาพประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าแบบ เผื่อไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราดูเลยครับเวลาที่เรามาดูรูปเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าณเหตุการณ์นั้นเราเคยมาอยู่ในประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยครับ
เช่นเดียวกับครอบครัวทันบุญที่พาลูกๆออกจากบ้านมาแต่เช้า
มาต่อแถวรอวางดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

ก่อนหน้านี้เคยพาลูกๆมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วถึง สิบสี่ ครั้ง
ส่วนครั้งนี้ลูกชายคนเล็กเป็นคนบอกว่าต้องการมาถวายพวงมาลัยด้วยตัวเอง เราบอกเขายังไง ก็บอกเขาว่ามาไหว้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเขาก็จะรู้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมาไหว้พระบรมโกศแล้วหลายรอบค่ะ แล้วอย่างเมื่อเมื่อวานตั้งใจว่าจะมาเพราะว่าเห็นคนไม่ค่อยเยอะเมื่อวานแต่บังเอิญว่าคนนี้ติดธุระก็เลยแต่เขาร้องไห้อยาก
บอกว่านี่ไงหนูเคยไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ขณะที่จิตอาสาซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ช่วยเก็บขยะโดยรอบบริเวณถนนหน้าพระลาน
ทุกคนต่างตั้งใจมาทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันครบหนึ่งปีแห่งการสวรรคต
โดยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะก็ได้สมัครเป็นจิตอาสามาตลอด
และตั้งใจว่าหากมีเวลาว่างก็ยังจะมาเป็นจิตอาสา
ทำความดีบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังทุกวันค่ะ ก็มีความตั้งใจว่าจะ
ถวายงานอยู่แล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็โดยหน้าที่ของเราที่เรารับเป็นจิตอาสานี้ เป็นจิตอาสาพระราชทานนะคะ อืม ก็ขอทำความดีถวาย พ่อหลวงของเรา จนกว่าจะทำไม่ได้
ประชาชนที่จะเดินทางมาถวายดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณถนนหน้าพระลาน
สามารถเข้าได้ที่จุดคัดกรองท่าช้างและจุดคัดกรองระหว่างซอยกระทรวงกลาโหมกับศาลหลักเมือง
ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้ามาสักการะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับดอกไม้สดและพวงมาลัยที่ประชาชนนำมาวางไว้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทางเจ้าหน้าที่จะนำไปพักไว้ที่สวนสรานรมเพื่อเตรียมนำไปแปรรูปเป็นปุ๋ยทำประโยชน์ต่อไปค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ขอบคุณคุณชฎารัตน์นะคะ ติดตาม Express News ช่วงต่อไปในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ